ข่าวแรกคุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่หลายคนใจจดใจจ่อนะคะ

ตลอดทั้งวันทุกดราม่าต้องสยบให้กับดราม่าของเมียหลวงลวงสังหารนะคะ

คุณผู้ชมต้องเล่าเท้าความแบบนี้ค่ะ
พี่ธัญญาเนี่ยแกองค์ลงคุณผู้ชมปรี๊ดแตกเลยค่ะ
โพสต์ผ่านโซเชียลนะคะว่าลูกสาวเธอเนี่ยถูกคุกคามจากนักศึกษาสาวรายหนึ่งนะคะ
ซึ่งเรื่องแบบนี้คนเป็นแม่ยอมไม่ได้ใบตอง ออกมาปกป้องลูกนะคะปรึกษาทนายดังแล้วก็เตรียมยื่นฟ้องค่ะ ไม่ได้
งานนี้ค่ะชาวโซเชียลนะคะก็แบบว่ารวมใจกันขุดเผือกค่ะ
จนไปเจอเบาะแสนะคะชี้เป้าไปที่น้องอิงอิงนะคะอิงนพัฒน์
สาววัย ยี่สิบแปด ปีคนนี้คุณผู้ชมนะคะ
คนนี้แหละนะคะเคยฝึกงานกับพี่เป๊กสัญชัยสามีของคุณธัญญา
เมื่อหลายปีที่แล้วเขาบอกว่าเมื่อสามปีก่อนด้วยนะคะ
ทำกลางความคุมเคลือว่าเอ๊ใช่ไม่ใช่ค่ะ
สาวคนนี้จะใช่อิงอิงหรือเปล่าค่ะ
ปรากฏว่ามีชาวเน็ตไปเปิดวาร์ฟค่ะ
มีอินสตาแกรมที่ใช้ชื่อว่าอิงอิงนพัฒน์นะคะ

ได้ตอบคอมเมนต์ในไอจีตัวเองชี้แจงดราม่าดังกล่าว
ยืนยันความบริสุทธิ์ใจไม่มีประโยคไหนที่คุกคามน้อง
แต่ก็โดนทัวร์ลงคุณผู้ชม ซึ่งก็เหมือนกับเป็นการยอมรับไกลๆนะคะว่า
เธอนั่นแหละคือคนที่พี่ธัญญาอ้างถึงค่ะ
ก่อนจะโดนทัวร์ลงไปตามระเบียบค่ะอิงอิงก็ให้คนทำให้ทุกอย่างชัดเจนด้วยตัวของตัวเองนะคะว่า
นี่แหละคือคนที่พี่ธัญญาอ้างถึงโดยการออกมาชี้แจงนะคะ
ด้วยข้อความที่เธอส่งตอบชาวเน็ตนะคะบอกว่า
จริงข้อความที่ส่งหาน้องนิยานเธอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ไม่มีประโยคไหนที่คุกคามน้องลียาแต่ก็โดนทัวร์ลงไปตามระเบียบคุณผู้ชม
ความแซ่บมันจบไม่จบเท่านั้นคุณผู้ชม
ไอจีชื่อเดียวกันนะคะอิงอิงนพัฒน์ค่ะ
ได้ตอบกับคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์อีกรอบนะคะ
เพราะว่ามีคนไปเม้นประชดประชันเธอพูดง่ายไปด่าแหละเธอ
เธอก็เลยบอกว่าการกระทำของเธอนั้นไม่คุกคามหรอก
แต่มันส่อแววว่าอยากจะมีตัวตนพร้อมกับจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ
จนไอจีที่อ้างว่าเป็นอิงอิงต้องเม้นตอบกลับแบบแรงมากนะคะ
ไม่รู้ว่าสื่อถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคุณผู้ชมดูตามนะคะ
คุณผู้ชมคิดว่าน้องเขากลัวเหรอคะ
เพราะน้องอิงอิงก็แซ่บไม่เหมือนกันก็แซ่บไม่เบาเหมือนกันนะ
คุณเป๊กอาจจะตาต่ำตั้งแต่เลือกแม่ที่ไม่ยอมให้กำเนิดลูกตัวเองเพราะกลัวอ้วน
แต่ออกสื่อว่ามดลูกมีปัญหา
คือไอจีนี้ที่หลายคนเปิดวาร์ปว่าน่าจะเป็นไอจีของน้องอิงอิงจริง
ใช่สรุปอย่างนี้คุณผู้ชมชาวเน็ตสรุปให้เลยว่าเธอโป๊แตก

ใช่ใบตองนะคะส่วนข้อความที่เม้นเดือดมากเนี่ย
หลายคนก็ตีความเป็นใครไม่ได้เลย

ไปฟังค่ะว่าพี่ธัญญาจะลวงสังหารยังไง

ด้วยความเด็กเขาอาจจะ
จะเหมือนแบบไม่รู้จะจัดการกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงจะคิดน้อย

มัน

คือณวันนั้นมันที่เราโพสต์ไปแบบนั้น
เพราะด้วยความที่คนของเราจัดการไม่ได้
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรยืนยันว่าเลิกกับผู้หญิงคนนี้

การที่คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในฐานะอะไร

แล้วคุณมาแสดงความห่วงใยพ่อผ่านลูก
มันไม่สมควรและไม่เหมาะสม
ง่ายเลยก็คืออยู่ไม่เป็น

ก็จะต้องรู้สถานะตัวเองว่าแบบนะอยู่ในฐานะอะไร

ไม่ล้ำเส้นไม่มายุ่งกับเรากับลูกเรา
ซึ่งที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้เขายุ่งกับเราตลอดเวลา แล้วพอวันหนึ่งที่เขามายุ่งกับลูกเราอะมันก็เลยกลายเป็นแบบแบบที่เห็นเนี่ย คือคุณผู้ชมนะคะ ในถ้อยความที่พี่
แถลงเนี่ยมีประโยคที่บอกว่าจริง ๆ รู้มานะคะ ว่าพี่เป๊กเนี่ยเลี้ยงดูกี่คน มีเยอะกว่านี้ด้วย ใช คือคนก็คอมเมนต์ว่า โอ้โหพี่ธัญญาใจกว้าง เออ คือเขา ตกลงกันคุยกัน รู้เรื่องหมด่ ทั้งหมดในครอบครัว
มากนะ คะ ส่วนอินสตาแกรมนะคะที่ว่าเป็น อิงอิงนภัสเนี่ยตอนแรกหายไปล่าสุดกลับมาแล้วแล้ว น่าตกใจ มากใบตองพี่ จะเล่าให้ ฟังว่าน้องคนนี้พี่เคยเจอ พร้อมพี่ธัญญากับพี่เป๊กตอนที่ไปค่ะ อืม เปิดเปิดปิด ปิดเหรอ อืมยังไงคะอ้าว
ทำงานด้วยกันเมื่อปีที่แล้วที่ไปใต้คุณผู้ชม
ล่าสุดเลยนะคะดิฉันก็ใจปั้มมาก

พี่เป๊กฝากบอกมาว่าเรื่องนี้ไม่อยากพูดแล้วกัน

ก็ฟังพี่ธัญญาแถลงไปเรียบร้อยแล้วไงนะ

ก็ต้องให้ทนายจัดการตามกฎหมายต่อไป